ยังต้องเยียวยาเรื่องของสภาพจิตใจค่ะกรณีคลิปนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งที่พยาวนะคะ
รุ่นพี่ชั้นมสอง แปด คน
แกล้งน้องชั้นปสี่น้องผู้หญิงคนเดียว
แล้วก็น้องเป็นผู้พิการทางสมองคือมีสมาธิสั้น
แต่ไม่ได้เป็นออทิสติกนะแต่ถือว่าเป็นกลุ่มเด็กพิเศษ
คลิปนี้พูดไปเยอะแล้วว่าแกล้งน้องอะไรกันยังไงนะคะ
ทีนี้เนี่ยก็ได้มีการเจรจากันระหว่างทางผู้ปกครองของเด็กนักเรียนทุกคนที่อยู่ในคลิป
คุณแม่ของน้องผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาก็ใจดีนะ
คือถามว่าอยากแจ้งความดำเนินคดีไหมอยากแจ้งความดำเนินคดี
แต่ให้โอกาสนักเรียนทั้ง๘คนนี้ให้โอกาสกลับตัวกลับใจ
เบื้องต้นก็เลยลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานก่อน
ถ้ายังมีพฤติกรรมแบบนี้อีกคุณแม่ของน้องผู้เสียหายบอกว่า
จะแจ้งความนะจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะ
คือมันเป็นคดีอาญาแจ้งได้เลยนั่นแหละ
ใช่แต่แม่บอกไม่เป็นไรก็เป็นเด็กด้วยกัน

ส่วนเด็กแปดคนที่ไปแกล้งรุ่นน้อง

ทีนี้ความคืบหน้าที่ต้องตามต่อก็คือสภาพจิตใจของเด็ก
คือเด็กที่ไปแกล้งน้องก็ด้วยนะ
เพราะว่าสังคมก็รุมต่อว่าถูกไหมคะ
แล้วก็เด็กที่เป็นผู้เสียหายอันนี้ยิ่งน่าสงสาร
ก็ต้องเยียวยาเรื่องของสภาพจิตใจนะคะ

นายวุฒิชัยสาวโกมุทนะคะ

เปิดเผยกับนักข่าวของเรานะคะคุณสุดปรีดามหายศ

ทางผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากร
ตอนนี้ผู้ว่าอยู่ต่างประเทศ

กำชับเน้นย้ำ

สั่งให้ทีมสหวิชาชีพ
บ้านพักเด็กและเยาวชนและนักสังคมสงเคราะห์
กำกับดูแลเด็กนักเรียนทั้งหมดนะคะ
ทั้งตัวรุ่นพี่ทั้งรุ่นน้องดูแลเรื่องของสภาพจิตใจ
แล้วก็ไปเก็บข้อมูลครอบครัวให้รอบด้าน
นำไปสู่กระบวนการเยียวยาและวิเคราะห์ตามแนวทางของนักสังคมสงเคราะห์ด้วยค่ะ ท่านผู้ว่าจังหวัดท่านณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรให้ความสำคัญนะครับกำชับให้กระทรวงศึกษาธิการนะครับโดยสปปเขตหนึ่งและเขตสองจัดทำหนังสือเวียน
โรงเรียนทุกโรงเรียนในจังหวัดพะเยาได้ทราบถึงเพื่อหาแนวทางให้เกิด การแก้ไขปัญหา แล้วก็ให้มีมาตรการในการแก้ไขปัญหา

คือเราได้ส่งบ้านพักเด็กนะครับ

โดยเฉพาะตอนนี้เราได้ส่งนักปกเขาเรียกนักสังคมนักสังคมสงเคราะห์นะครับ

ที่สังกัดกระทรวงพมหรือพมจจังหวัดพะเยาได้ลงไปกำกับดูแล
ซึ่งได้ผมได้พูดคุยในเบื้องต้นว่าเขาจะมีแนวทางทั้งระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวต่อๆไป
คือระยะสั้นไปหลังจากวันนี้นะครับคือวันนี้เป็นต้นไปนะครับ
จะจัดทีมงานที่เกี่ยวข้องเขาเรียกว่าสหวิชาชีพนะครับ
นักปกครองท้องถิ่นนักปกครองท้องถิ่น นักสังคมสงเคราะห์นะฮะ คณะครูอาจารย์
หรือรวมตลอดถึงสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องลงไป ทั้งน้องบ้านพี่น้องป สี่
บ้านน้องมสองทั้งหมด นะครับเพื่อไปศึกษาข้อมูล
ไปดูประวัติความเป็นมาเป็นไปความเป็นอยู่ต่างๆ
เพื่อดูประวัติภูมิหลังหรือว่าที่มาที่ไปและดูสภาพจิตใจด้วย
ขณะเดียวกันนั้น ก็จะได้ดูว่าเหตุมีเหตุมีผลอะไร
เพื่อจะได้มาวิเคราะห์ในการที่จะเดินทางตามวิชาชีพของนักสังคมสงเคราะห์
รองผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวก็บอกนะคะว่าเรื่องของการดำเนินคดี

ก็มีสถานีตำรวจภูทรดอกคำใต้เป็นหน่วยงานหลักรับผิดชอบ

ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่สพดคำใต้
ไปคุยเกี่ยวกับเรื่องของคดีความเพิ่มเติม
ก็ไปคุยกับทางหัวหน้าชุดสอบสวนพันธุ์ตำรวจโท
ทวีรัฐสุวรรณฤทธิ์รองผู้กำกับการสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรดอกคำใต้นะคะ
ท่านก็บอกว่าเมื่อวานนี้คุยกับแม่เด็ก

แม่ของเด็กที่เป็นผู้เสียหาย
แจ้งความประสงค์ก็คือขอลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
ยังไม่ประสงค์จะดำเนินคดี

ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักเด็กและเยาวชนนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยค่ะ
การที่แม่ของน้องผู้เสียหายลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะเข้าไปดูแลไปช่วยเหลือ
เกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิ์ของเด็ก
ทั้งเด็กที่เป็นผู้ถูกกระทำ
และเด็กที่เป็นผู้กระทำดูแลทั้งหมดนะคะ
นอกจากนี้นะคะบันทึกประจำวัน
จะเป็นเหมือนหลักประกันคุ้มครองค่ะ
ว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้
ไม่ว่าจะเป็นการกลั่นแกล้งการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นอีก
เพราะถ้าเกิดอีกถ้ามาแกล้งกันซ้ำอีก
ผู้ปกครองของน้องปสี่ที่เป็นผู้เสียหาย
สามารถแจ้งความดำเนินคดีกับรุ่นพี่ได้ทันทีค่ะ
ทางแม่ของเด็กเขาก็มาขอลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานไว้ก่อน ก็ยังไม่ประสงค์ที่จะแจ้งความดำเนินคดี แต่ขอให้ทางหน่วยงานที่เขามาเกี่ยวข้องเช่น พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แล้วก็สำนักงานพื้นที่การศึกษาเขตหนึ่ง แล้วก็บ้านพักเด็ก นักสังคมสงเคราะห์เกี่ยวกับทีมสหวิชาชีพเนี่ยเข้ามาดูแลเกี่ยวกับมาตรการในการคุ้มครองดูแลเด็กทั้งสองฝ่าย
กรณีมีเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งตอนนี้คือทางทางท่านเขาทางทางแม่ของเด็กผู้ถูกกระทำ
ก็จะยืนยันให้ดำเนินการตามกฎหมาย
ส่วนนี้เขาก็ยังยังจะต้องปรึกษาหารือทางญาติอยู่
ทีนี้เดี๋ยวสรุปให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดนะคะว่า
สิ่งที่ผู้ปกครองของน้องผู้หญิงชั้นป สี่ ที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
มีความประสงค์แจ้งเอาไว้กับพนักงานสอบสวนเอาไว้ยังไงบ้าง
ข้อแรกก็คือมีความประสงค์ที่จะแจ้งความดำเนินคดี
แต่ว่าเริ่มต้นด้วยการลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานก่อนนะคะ
ต้องดูว่าน้องผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายที่ถูกแกล้งเนี่ยค่ะ
ถูกเด็กทั้งแปดคนที่เป็นรุ่นพี่ทำร้ายร่างกายและจิตใจขนาดไหน
ถ้าในอนาคตมีอาการเจ็บป่วยหรือมีอะไรที่ผิดปกติไปจากเดิม
หรือมีอาการที่เกี่ยวเนื่องจากการถูกทำร้ายร่างกาย
ก็จะถือเป็นความรับผิดชอบของผู้ปกครองเด็กที่ก่อเหตุทั้งแปดคน
สงวนสิทธิ์เรื่องของการเรียกร้องค่าทำขวัญหรือเงินชดเชยใดเอาไว้ก่อน
คือก่อนหน้านี้คุณแม่ของน้องผู้เสียหายบอกแล้วว่าเรื่องของตัวเงินมันประเมินไม่ได้หรอก
มันเป็นความเสียหายเรื่องของสภาพจิตใจเรื่องของร่างกาย
ไม่ได้จะมาเรียกร้องเป็นตัวเงินอะไรสงวนสิทธิ์เอาไว้ก่อน
ข้อสองก็คือประสงค์แจ้งความดำเนินคดีกับเด็กสี่คน
กระทำรุนแรงทำร้ายลูกของคุณแม่นะคะ
เข้ารับการบำบัดหรือกระบวนการใดก็ตาม
หลังจากนั้นเดี๋ยวจะพิจารณาอีกครั้งถ้าคนไหนยังไม่มีพฤติกรรมที่ดีขึ้น
เดี๋ยวจะเปลี่ยนจากการลงบันทึกประจำวันเอาไว้
กลายเป็นแจ้งความดำเนินคดีแบบเต็มรูปแบบ
ทันทีไม่มีการต่อรองใดทั้งสิ้นนะคะ
คุณแม่บอกแบบนี้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าค่าเสียหายค่าทำขวัญ
คุณแม่ของน้องผู้เสียหายบอกว่ามันไม่ใช่ประเด็นหลักที่อยากจะเรียกร้อง
มันประเมินความเสียหายเป็นรูปของเงินไม่ได้
ผู้สื่อข่าวก็เลยคุยกับคุณแม่เพิ่มเติมนะคะว่า
พอใจกับข้อเรียกร้องที่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วหรือเปล่า
คุณแม่บอกว่าจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อึดอัดใจนะ
พูดได้ไม่เต็มปากหรอกว่าพอใจ
แต่อย่างน้อยที่สุดการลงบันทึกประจำวันเอาไว้

ลูกของแม่จะไม่โดนทำร้ายร่างกายซ้ำอีก

มีผู้ใหญ่จากหลายหน่วยงานรับรู้และเป็นพยาน

ก็อาจจะมีการพูดคุยกับผู้ปกครองของรุ่นพี่
ทั้งแปดคนที่เป็นรุ่นพี่มสองที่มาก่อเหตุเพิ่มเติมอีก
หลังจากนี้เดี๋ยวจะไปปรึกษากับญาติพี่น้องก่อน

ครับ อันนี้ทางคดีนะ

โรงเรียนเขาก็ทำทันบนเอาไว้ ว่าคุณก็ต้องไม่ก่อเหตุแบบนี้อีก ใช่ค่ะ
ลักษณะแบบนี้จะไปทำแบบนี้อีกไม่ได้
พ่อแม่ของเด็กทั้งแปดคนที่เป็นรุ่นพี่
ก็บอกว่าก็ลงโทษลูกหลานเข้าไปแล้ว

เพื่อนบ้านก็บอกว่าเห็นแล้วว่าเขาก็เครียดกันนะ
ตัวรุ่นพี่ทั้งแปดคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาก็เครียด